ทีนี้ค่ะมาดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่จากการแถลงรายวันของสบคนะคะ
ตัวเลขก็โอ้โหยังหกพันกว่า
รายใหม่ก็คือ หกพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ตัวเลขวันนี้นะคะ
ก็ติดเชื้อในประเทศ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย
ในเรือนจำห้าสิบห้าจากต่างประเทศสิบหก
รักษาหายแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ
ผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
ผู้เสียชีวิตค่ะห้าสิบสี่ศพนะคะ
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสะสม สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ศพ
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสี่ ราย
อาการหนัก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจหกร้อยเจ็ดสิบหกราย
และจากการแถลงวันนี้จากคุณหมอเบิร์ตนะคะ
คุณหมอเบิร์ตบอกว่าต้องประเมินนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเลขผู้ติด เชื้อโควิดสิบเก้า รายใหม่ในแต่ละ วัน เนี่ยค่ะมาตรการการจัดการสองส่วน ด้วยกันค่ะ อันแรก นะคะก็
อันดับแรกเลย ก็คือเป็น ห่วง เรื่องของ สายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์ อินเดีย ในแง่ ของการ เพิ่ม ศักยภาพในการ ป่วยก็คือ
ประมาณช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมันกระจายเร็ว
ทีนี้ค่ะอาจจะเพิ่มเป็นสองเท่าภายในสองสัปดาห์
หมายความว่าเราอาจจะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันเนี่ยหลักหมื่นนะคะ
เดี๋ยวฟังหมอเบิร์ตแถ ลงค่ะนำทุกคนเข้าสู่ระบ
มีผู้เชี่ยวชาญของอเมริกาเนี่ยนะคะรายงานว่า
สายพันธุ์นี้เนี่ยมีความสามารถในการแพร่กระจายได้เร็วค่ะ
มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อสองเท่า
นั้นคร่าวๆตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขพันขึ้นเป็น
พัน สองพัน เป็น สี่พัน
ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา คาดการณ์ไปในสัปดาห์หน้าเนี่ย

ตรงนี้ต้องเรียนให้ทุกท่านเน้นย้ำมาตรการส่วนตัว
แล้วก็ที่สำคัญก็คือลดการเคลื่อนย้ายและเฝ้าระวังผู้สูงอายุ
รวมทั้งเน้นย้ำในการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
ฟังแบบนี้หลายคนตกใจกราฟเมื่อสักครู่นี้
สายพันธุเดลต้าคือพุ่งไปแบบนี้ไงคะ

คือถ้าตัวเลขมันไปถึงแตะหลักหมื่นต่อวันจริงนะ
คำถามมันจะไปอยู่ที่เรื่องของเตียงของโรงพยาบาลทันที

ไหนจะเจ้าหน้าที่ที่จะมาดูแลตรงนี้อีกโอ้โหน่ากลัวจริง
รวมถึงกระแสข่าวที่ว่าจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่อย่างไรอันนี้
เพราะมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับตัวเลขที่มันเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวรอติดตาม